พอมาดูลิงแล้วพาไปดู
รักจริง ช้าง กับน้องหมาของ รักจริง

ใช่ค่ะเมื่อกี้ดูหลีกแจ๊กรักจริง
แต่อันนี้เป็นรักจริงระหว่างพลายตรีนะคะกับเจ้าดำนะคะ
สองตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนซีกันมาก
ทำอะไรทำด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดด้วย

โอ้ พายตรี
ปลายตีคงรักจริงเลียหูเลย
พี่ดำก็เพลินกันไปนะ
ช้างน้อยพลายตรีนะคะวัยสองขวบค่ะ
หยอกล้อกับเจ้าดำสุนัขบ้านบ้านนี่แหละ

ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจผู้ที่พบเห็นนะคะ

บอกว่าสังเกตเห็นพฤติกรรมความผูกพันของช้าง
แล้วก็สุนัขนี้อย่างชัดเจนเพราะว่า
ตามติดกันเหมือนเงาตามตัว
ก็เหมือนเงาดิเจ้าดำนี่เขาก็มืดอยู่แล้ว

ปกติเนี่ยก็จะเห็นเข้าไปนั่งใกล้นอนใกล้ๆแล้วก็
พายตรีนี่ชอบใช้งวงนี่หยอกล้อ
รัดตัวของเจ้าดำบางทีก็ใช้ปากงับกัดหูเหมือนภาพที่เห็นนะคะ
ส่วนเจ้าดำเขาก็ยังไงก็ได้พายตีเธอจะเล่นกับเราเราก็โอเค
เจ้าของบอกว่าพลายตรีเป็นช้างขี้เล่น

เจ้าดำหลับอยู่ภายตีก็เอางวงมาฟุดฟิตอยู่เนี่ย
เออดำเคยหงุดหงิดไหมล่ะลูกรำคาญรำคาญพายตีบ้างหรือเปล่าลูก
ตั้งแต่เกิดมานี่คลุกคลีอยู่กับเจ้าดำตลอด
หมายถึงพลายตรีนะคะเพราะว่าเขาอายุสองขวบนะเจ้าดำห้าขวบ

ขอไปหน่อยได้ไหมไปตี ยกเท้าขู่ทำไมนะคะ
เวลาพายตรีไม่เห็นเจ้าดำเนี่ยเขาบอกว่าร้องหาด้วย
หากวันไหนพลายตีออกไปข้างนอกเจ้าดำเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับ
ผูกพันเหมือนกันวิ่งตามไปทุกที่เลย

ไม่ถูกกลับมาครับไม่ไม่ถูกกลับมาแต่ลูกก็ถูก อ๋อ

แล้วตัวนี้มันเป็นยังไงมั่งมันเล่นกันยังไงนอนยังไง
ก็มานอนด้วยกันนอนเฝ้ากันไปปลูกตรงไหนมันก็นอนเฝ้าตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวนี้

กลางคืนก็นอนด้วยกันเรื่องนี้ครับใกล้ๆกัน

ก็บางทีก็มาก็ยืนให้ช้างหยอกเล่น

จะเหยียบบ้างอะไรบ้าง ไม่เหยียบครับ แต่มันเหยียบไหม อ่าแล้วปากอะเห็นปากมันทำท่ากัดอะ ก็เวลานั้นมัน
มากัดเล่นกัดหูหมาเล่นครับทุกวัน ครับ บางทีก็เตะขาหลังเล่นบ้างอะไรบ้าง อ๋อ หมันเขี้ยวหมันไส้ อ๋อ แล้ว เรื่อง โอ้บางทีก็เตะกันเล่นเจ้าดำเตะ พลายนี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพลายเตะเจ้าดำ นะ น่ารัก อาจถึงคอหักได้ เห็นเหมือนกันเมื่อกี้คือเขายกเท้าก็คือเป็นการล้อเล่นกัน
เพราะบอกว่าปกติสุนัขกับช้างจะไม่ค่อยถูกกัน
สุนัขเจอช้างทีไรเห่าทุกทีนะฮะ
แต่อันนี้เข้าไปคลอเคลียร์เขาบอกว่าบางทีถึงขั้น

เออนะครับแต่เจ้าดำเนี่ยหยอกไม่ถึง
งับได้เฉพาะข้อเท้า

ได้หางได้ ข้อเท้าได้งวง งับหางนิดหน่อย
แต่จะไปเลียหูภายตีนไม่ได้